หนุ่มเดือดไล่ยิงเพื่อนบ้านยิงเลยนะ
แค้นหมาฉี่เรียราช
คุณผู้ชมเคยมีปัญหาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านไหมครับ
หรือแม้ว่าถ้าตัวคุณผู้ชมเองมีสัตว์เลี้ยงนะฮะ
แล้วเพื่อนบ้านเขารู้สึกยังไงบ้าง
คุยกันมาหน่อยเพราะว่าข่าวนี้เนี่ยนะครับ
หมามาฉี่ใส่หน้าบ้านนะครับ
ไปฟังความจากฝั่งเขาเขาก็ว่าอย่างหนึ่ง

คนละม้วนฟังม้วนผมบ้าง
ไปฟังความจากเพื่อนบ้านบอกว่า

ไปฟังความจากเพื่อนบ้านบอกว่า

คนละม้วนผมบ้าง

ที่จะมีเข้าไป อืมสอง

นี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่เพื่อนบ้านทะเลาะ

ยิงจริงนะครับ

มาคุณผู้ชมครับลีโอลีโอคือเมื่อกี้เก้าขวบ
นี่นี่คลิปนี้คลิปที่ไล่ตีเนี่ย
เขาอ้างบอกไล่ตีหมดเลยตีทั้งบ้านอะ
จนมาวันเสาร์ลีโอลีโออายุเก้าขวบ
หมาที่นายกันตินาเลี้ยงไว้ไปฉี่สิครับเอาแล้ว
ฉี่หน้าบ้านคู่กรณีถูกนายสันติเอาบีบีกัน
ยิงใส่หมาจนมันขาเจ็บอะก็มีปากเสียงกันอีกรอบแล้ว
โอ้โหมันเพิ่มดีกรีความรุนแรงขึ้นเรื่อยครับคุณผู้ชม
นายสันติจะไปหยิบเอาปืนจริงจากในบ้าน
มายิงใส่นายกันตินันแหละคราวนี้
แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับก็ไปเลยแจ้งความไว้อีก
ที่สอนอดินแดง แต่ตำรวจสอบปากคำคู่กรณีสามชั่วโมงก็ให้ประกัน
ตัวกันไปนะครับแล้วก็กลับมาอยู่บ้านนายกันตินันกลัวจะไม่ปลอดภัยก็เลยบอกว่าสายไหมต้องรอดช่วยผมหน่อย ส่วนนายสันติอายุสี่สิบหกคนยิงเนี่ยนะเล่าบอกว่า
รอบแรกอะหกกันยายนคุณนักข่าวคุณฟังผมบ้าง
นายสันติยืนยันนะนะคนยิงเนี่ย
ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายพ่อของนายกันตินันอะไรเลย

แต่เป็นฝ่ายกันตินันต่างหากที่เข้ามาทำร้ายพ่อของเขา
ก็เลยหยิบมีดมาไล่ฟันเพื่อป้องกันพ่อ
นะครับแล้ววันต่อมาการตินันกับพวกก็ยังเหน็บอีดาบมายั่วยุ

นี่ผมเล่าจากฝั่งผมบ้าง
ส่วนเรื่องว่าวันเสาร์เออวันเสาร์มันเป็นยังไงล่ะพี่
ส่วนเรื่องเมื่อวันเสาร์มันเป็นเพราะคู่กรณีกับลูกชาย
ถืออีดาบเข้ามาโวยวายที่เขายิงหมา
พอเห็นท่าไม่ดียิงไปสี่นัดก่อน

ยอมรับด้วยว่าพ่อเป็นตำรวจจริง

อ่า ตำรวจว่ายังไงตำรวจมืนตื้อไปดิ
ดูจังหวะนี้หน่อยได้ไหมคุณผู้ชมฮะเขายิงลงพื้นจริงเปล่าอะ

ชี้ชี้แล้ว

คุณผู้ชมครับตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนายสันติตามพรบออาวุธปืนครับ
แล้วก็ดำเนินคดีกับนายกันตินันและก็ลูกชายในข้อหาพกพามีด

คดีนี้ตำรวจทำงานเต็มที่ไม่มีค่ะ

สัตว์เลี้ยงบ้านเรากับเพื่อนบ้าน

คุณผู้ชมมีประสบการณ์ยังไงส่งมาให้เราอ่านบ้าง
นี่นี่อยู่ในหมู่บ้านไงก็จะมีกฎของหมู่บ้านเลย
ถ้าเกิดว่าบ้านใครเลี้ยงหมาเอาดูแลให้มิดชิด

ถ้าจะพาหมามาเดินเล่นเจ้าของหมามาด้วย
แล้วยังไงก็ถือถุงเก็บอึน้องหมา

ส่งมาเพียบเลยผมทยอยอ่านอยู่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วง